เหตุการณ์ต่อไปนี้นะคะขอใช้คำว่าตามสถานการณ์ค่ะ
ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะมีกลุ่มเขาจับกลุ่มกันเล่นพนันประมาณสิบคน
พอเจ้าหน้าที่ทราบเรื่องเข้าไปจับกลุ่มนะคะ
เขาเปลี่ยนจากวงพนันค่ะเป็นวงไฮโล
ขออภัยนะคะเปลี่ยนจากวงพนันไฮโลเปลี่ยนเป็นวงส้มตำให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
กักไว้ แม่ว่านั่นเด้อแม่มันกินเขา ฮะ
ครับแม่ แม่
วงมากเหมือนจ้าวงมากจะปัดละ

โอ้ปวดเดียวดิ โอ้ตา โอ้ ไม่ท้องน้ำเนี้ยออกมาทำเนี้ยเขายังโดนแห่
เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย ออกมาเลยจ้า สภาพ
หลังจากถูกจับได้ว่าทำความผิด บางคนก็เปลี่ยนไปกินข้าว
บางคนก็บอกว่าปวดปัสสาวะบางคนก็ขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำ
นี่เป็นภาพช่วงชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองมหาสารคามนะคะ
ไปพร้อมกับตำรวจสพนาเชือกค่ะลงพื้นที่หลังจากที่ประชาชนเขาร้องเรียน
มีคนเล่นไฮโลสร้างความเดือดร้อนรำคาญนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะผู้เล่นตอนแรกล้อมวงกัน
กำลังเล่นไฮโลกันอย่างสนุกสนานนะ
หลังจากนั้นค่ะพอตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปถึงค่ะ
แต่คือเลยนะคะแต่ไม่สามารถหลบหนีไปได้นะคะ
ก็พยายามแหละวิ่งไปคนละทิศคนละทาง
บางคนก็เปลี่ยนมานั่งกินส้มตำ
บางคนก็ไปแอบอยู่ข้างโต๊ะในห้องครัว
แต่มีอยู่สองคนไปหลบอยู่ในห้องน้ำภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ตอนแรกเคาะเรียกก่อนออกมาออกมา
ไม่ออกฮะก็ต้องปีนขึ้นไปถ่ายรูป
คนข้างในก็เห็นนะก็ยังไม่ออกอยู่ดี

วานเพื่อนร่วมวงพนันมาเรียก
ไม่ออกอีกก็เกลี้ยกล่อมกันไปยี่สิบนาที
เจ้าของบ้านต้องใช้มีดอิโต้กรีด
เป็นช่องเปิดประตูสุดท้าย
นักพนันเนี่ยช่วงนี้ใช้มีดอิโต้กรีดเลย
พังประตูห้องน้ำของตัวเอง
สรุปสุดท้ายนักพนันดูว่าไม่รอดแล้วแหละ

ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพนาเชือก
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ